ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะ
ถึงขั้นตะลุมบอลกันนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ
โดยทางโรงเรียนวัดสิงห์นะครับเขามีการสอบของนักเรียนนะครับ
เป็นการสอบแกดแพทย์ ก็เลยประชาสัมพันธ์ไปถึงทางวัดสิงห์
ซึ่งตอนนั้นก็กำลังมีงานบวชขอให้ลดเสียงให้เบาลงหน่อย
ปรากฏว่าวัยรุ่นที่มางานบวชเนี่ยอ้างว่าเป็นงานบวชของพี่ชายของเขา
ไม่พอใจถึงขั้นบุกเข้ามาในโรงเรียน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ดูคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้ก่อนนะครับ

มึง

นี่ฮะสรุปแล้วเนี่ยมีคนบาดเจ็บหลายคน

ทั้งผอทั้งครูทั้งรอปภนักเรียนก็ถูกทำร้าย
เด็กนักเรียนหญิงบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าถูกกระชากเข้าไปบอกจะหอมแก้ม

โอ้โหมันอันทภาณมากมากนะครับ
ผู้ที่เขาให้รายละเอียดจากสังคมออนไลน์ต่างที่เขาถ่ายคลิปกันได้แล้วเอาไปลงเนี่ยนะบอกมีคนมาพังการสอบวันนี้อะไรแบบนี้นะครับ
บอกว่าที่มัธยมวัดสิงห์วันนี้เนี่ยอยู่ที่เขตจอมทองนะฮะแขวงบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
ตอนเช้าเขาสอบ แกด แพทกันสอบ part สองอืมอ่าตอนบ่ายก็สอบ part ห้า ค่ะ
ช่วงที่สอบตอนเช้าที่วัดสิงห์เนี่ยมีงานบวชใครไม่รู้เสียงดังมาก
โรงเรียนเลยขอให้งดใช้เสียงหน่อยเพราะนักเรียนสอบกันอยู่
ตอนบ่ายเพื่อนสอบมีผู้ชายมาไล่กระทืบเด็กตามห้องสอบอ้างว่าไม่พอใจ
พี่บวชจะไม่ให้ใช้เสียงได้ยังไงถ้าไม่ให้บวชงั้นพวกมึงก็ไม่ต้องสอบกันแล้ว
อืมอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับหลังเกิดเหตุสอนอบางขุนเทียนเจ้าของพื้นที่
ต้องนำกำลังมาตรึงกำลังนะครับแล้วก็มาดูแลสถานการณ์
กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นชายชะกันประมาณสามสิบคนนะครับอ่ามีโรงเรียนอ่า
ที่โรงเรียนเนี่ยนะฮะมีผอมีครูมีนักเรียนทั้งผู้ชายผู้หญิงบาดเจ็บสิบกว่าคน
ข้าวของพังเสียหายทั้งห้องเรียนแล้วก็ห้องพักครู
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
เธอบอกว่ากำลังนั่งสอบกันอยู่ในห้องเรียนจู่มีเสียงดังโครมคลาม
คล้ายคนกำลังพังข้าวของเป็นจังหวะเดียวกับที่อาจารย์ผู้คุมสอบวิ่งมาบอกว่า
ให้ยุติการสอบให้วิ่งหนีเอาชีวิตรอด ทำให้นักเรียนที่นั่งสอบกันอยู่บนชั้นสองชั้นสามของอาคาร
ต้องพากันวิ่งหนี ระหว่างที่น้องนักเรียนคนหนึ่งกำลังเก็บของแล้ววิ่งหนี
เจอกลุ่มผู้ชายบุกเข้ามาในโรงเรียนมีวัยรุ่นคนหนึ่งผลักน้องนักเรียนหญิงให้ติดกำแพง
แล้วลวนลามด้วยการหอมแก้มจับหน้าอก ก่อนจะพูดว่า ถ้าไปเป็นเมียพี่ทุกอย่างจบ
โอ้โห โอ้โหนี่มันนึกว่ามันคือสองสี่เก้าเก้าอันทภาณคลองเมืองหรือยังไง
คือมันไม่ใช่ไงค่ะ ครับ นี่แหละฮะน้องนักเรียนหญิงก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะว่ากลัวมาก
วัยรุ่นพวกนั้นก็พูดว่าถ้าพี่กูไม่ได้บวชพวกมึงอย่าหวังว่าจะได้สอบ
ถ้ายอมเป็นเมียพี่ทุกอย่างจบนี่ฮะแล้วก็หันไปหาถามคนในย่านบางบอนได้
บอกว่าให้ไปถามคนในย่านบางบอนได้เลยว่ารู้จักเขาไหม คือจะบอกว่าตัวเองใหญ่ว่างั้น
เนี่ยครับมีวัยรุ่นหลายคนที่เข้ามาก่อเหตุในวันนี้ครับเดี๋ยวลองฟังสิ่งที่น้องเขาเล่าไว้นะฮะ
ฟาดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือก็ไม่ได้เอกใจอะไรแล้วคุณครูเขาก็เออออกไปดูให้
พอเสียงมันดังแล้วอะ พอครูออกไปดูปุ๊บอยู่ดีครูก็วิ่งมาบอกว่า
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็แบบอีกคนนึงเขาก็เพื่อนเขาอีกคนนึงก็เลยบอกว่าเอ้ยแบบน้องคนนี้น้องคนนี้กูขอ
ใช่แล้วเขาก็โอบหนูลงไปข้างล่างแล้วไอ้คนที่หอมแก้มก็ตามลงมา
แล้วเขาก็แบบมาจับมือหนูมาพูดกับหนูว่าเนี่ยถ้าเป็นหนูหนูจะ โมโหไหมพี่เขาไม่ได้บวช
เพราะว่าทางโรงเรียนไปไปบอกไปบอกให้เขาแบบว่าอย่าเสียงดัง แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ไปไปเป็นเมียเขาไหมเดี๋ยวเรื่องจบเลย
หนูก็ไม่กล้าพูดอะไรอะค่ะก็ยืนอยู่งั้นเขาก็ถามบ้านหนูอยู่ไหนก็บอกว่าเอออยู่แถวบางบอนอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าให้ไปถามไปถามคนแถวบางบอนได้เลยว่ารู้จักเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบ เขาก็มา ก็เหมือนมาจับอะไรอย่างนี้
หนูก็ยืนแล้วเขาก็แบบแต่เขายืนล้อมหนูนะคะ ประมาณสี่ห้าคนเลยค่ะ ทีนี้ก็แบบเออแบบหนูก็จะไปแล้วอะค่ะ
แล้วก็แบบมีคนแบบคนที่โอบหนูอะค่ะเขาก็โอบหนูลงมาส่ง ส่งข้างล่างแล้วหนูก็วิ่งเลย ใช่ก็มาหอมแก้มเข้ามาหอมแก้มจังๆเลย
ถ้าพี่กูไม่ได้บวชพวกมึงก็ต้องไม่ได้สอบเขาก็เข้าไปเลยตามห้องเลยค่ะไปกระทืบเด็กใครเดินผ่านเขาก็กระทืบตบหมดเลย
ทีนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิงห์ค่ะ ดรบุญยพงศ์โพธิวัฒนัทนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยพอดีว่าโรงเรียนถูกจัดให้เป็นสนามสอบแกดแพท
มีเด็กนักเรียนม หก ของหลายสถาบันมาสอบที่นี่ ทีนี้ตอนเช้ามันมีงานบวชหนึ่งงานเขาบอกส่งเสียงดังมาก
โรงเรียนก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ไปแจ้งกับทางวัดกับเจ้าภาพบอกว่าลดการใช้เสียงลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีสอบอยู่
ตอนแรกก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะงานบวชตอนเช้าทีนี้ช่วงบ่ายก็ไม่รู้ว่าสื่อสารไม่เข้าใจหรือว่าวัดไม่ได้แจ้งกับเจ้าภาพอีกหนึ่งงาน
เสียงมันก็เลยดังขึ้นมาอีกค่ะครูคุมสอบก็เลยเข้าไปพูดคุยกับเจ้าภาพเขาบอกว่าผอบอกว่าพูดคุยด้วยถ้อยคำสุภาพนะว่าให้ลดเสียงหน่อยได้ไหม
ไม่ได้สั่งหรือบอกให้เจ้าภาพงดงานบวชแต่อย่างใดหรือว่างดใช้เสียงก็กลายเป็นว่าเจ้าภาพที่จัดงานเนี่ยไม่พอใจ
ไล่ทำร้ายคณะครูเจ็ดคนนักเรียนที่มาสอบสิบสี่คนแล้วก็พังข้าวของยับเยินหมดเลยเนี่ยค่ะ
อันนี้บวชตอนบ่ายเนี่ยก็ไม่ทราบว่าได้รับการประสานงานอย่างไร ว่า ว่าว่าเราเราไม่ให้เราไม่ให้ใช้เครื่องเสียงซึ่งเราไม่เกี่ยว
เพราะเราเองแค่เพียงบอกว่าให้เบาเสียงลงเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ทราบเพราะว่าจนถึงเวลาบ่าย สองครึ่ง ผมเองกำลังประชุมอยู่กับ คุณครู ที่ห้องส่วนตัวเนี่ยฮะที่ห้องพัก
เขาก็เข้ามา ทำร้ายร่างกายเลย ซึ่งซึ่งเข้ามา เยอะมากครับเยอะมากทั้งชายและหญิงเยอะมาก
แล้วเราก็พยายามอธิบายว่าโรงเรียนไม่เกี่ยวโรงเรียนไม่ได้เป็นคนสั่งห้ามไม่ให้ไม่ให้การทำการบวชหรือว่ามีกิจกรรมทางเครื่องเสียงอะไร
แต่ขอให้เบาลงเสียงลงนิดนึงซึ่งการประสานงานนั้นเราก็ได้ไปบอกกับทางทางวัดไว้แล้ว
แล้วก็มีคนจาก งานเนี่ยก็มาประสานเราแล้ว ว่าว่า ว่าตกลงว่าจะเบาเสียงไม่ไม่ดังมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียบร้อยครับไม่มีอะไรจะอยู่ดีก็มาทำร้ายร่างกายเลย
ขึ้นไปที่อาคารชั้นสองและชั้นสามซึ่งอันนี้อันนี้อันตรายมากคือไปทำร้ายนักเรียน
ทำร้ายนักเรียนที่มาสอบแล้วก็คุณครูที่คุมสอบ ถูกทำร้ายร่างกาย
คือพอบอกว่าไปคุยดีแต่ว่าทางกรรมการวัดสิงห์เขาก็ให้ข้อมูลมาเหมือนกันนะบอกว่า
คือตอนที่คุณครูมาถึงที่วัดเพื่อมาขอความร่วมมือ
เหมือนมีประโยคนึงที่เขาบอกว่าถ้าไม่เบาก็ไม่ต้องเข้าโบสถ์
วงดนตรีก็เลยหยุดเล่นอันนี้ก็ไม่แน่ใจนี่เป็นคำบอกเล่าจากกรรมการวัดสิงห์นะคะ
ทีนี้ฝั่งเจ้าภาพที่จัดงานค่ะทีมข่าวเราก็ไปพูดคุยทางโทรศัพท์เหมือนกัน
นะคือก็ต้องฟังความสองด้านนะคะ
เป็นการคุยกับแฟนสาวของพระที่เพิ่งบวชไปวันนี้
ก็บอกว่าครอบครัวเองรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยทางครอบครัวกำลังทำพิธีส่งนาคโบสถ์
โบสถ์ก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ว่ากลุ่มไหนที่วิ่งเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนั้น
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการยั่วยุหรือสั่งให้กลุ่มเพื่อนของพระที่บวชไปก่อเหตุแต่อย่างใด
ทีนี้เขาบอกว่าลองมองในมุมกลับกันหน่อยได้ไหม
ทางครอบครัวเองก็ติดใจนะว่าแล้วทำไมโรงเรียนไม่บอกล่วงหน้าล่ะว่าวันนี้มีสอบ
ว่ามีคนขู่บอกว่าเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลยแต่เขาบอกไม่มีใครมีปืน
มีปืนไม่มีปืนไม่เกี่ยวหรอกแต่พฤติกรรมเนี่ยมันเถื่อนมันถอยมาก
มันเป็นเรื่องจิตสำนึกอะบุกเข้าไปแค่นี้ก็แบบ
แล้วนักเรียนสอบอยู่อะ ใช่
ทีนี้ฟังฟังฝั่งเจ้าอาวาสบ้างดีไหมคะครับพระครูนวการวิมลเจ้าอาวาสวัดสิงห์ค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังเหมือนกันว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่มาร่วมในงานบวชเขาไม่พอใจที่ถูกห้ามใช้เครื่องเสียงส่งเสียงดังรบกวน
คือก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสสั่งห้ามไว้แต่แรกแล้ว
เพราะว่างานบวชช่วงเช้าตอนแรกก็เสียงดังแต่พอคุยกันเขาก็ลดเสียงให้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่งานบ่ายค่ะเจ้าอาวาสพูดเองเลยนะว่าก็ญาติโยมไม่ยอมฟัง
ลงไปตักเตือนด้วยตัวเองด้วยนะ ให้บอกให้เจ้าภาพเนี่ย ให้งดใช้เสียง ประกาศใหม่ที่นี่ไป เขาก็ไม่หยุด เมื่อไม่หยุดอาจารย์ก็ต้องเดินลงไป
ไม้เท้าขานี่ไม่ค่อยดีด้วยก็เดินไปศาลาบอกหยุดเดี๋ยวนี้เลยให้ให้อาจารย์ประกาศแล้วไม่ยอมหยุดก็ต้องหยุด
อาจารย์ลงมาแล้วนะ ถ้าไม่ หยุดแล้วก็ห้ามเอาเครื่องเนี่ยเข้าไปข้างในด้วย ข้ามมาในโบสถ์ ห้ามเอาเข้าไป ถ้าไม่เชื่อไม่ฟังอาจารย์ก็จะลงไม่ไม่ลงไปบวช ไม่ลงไปบวชให้ ครับ

ครับท่านผู้ชมครับสนบางขุนเทียนฮะนี่ฮะช่วงค่ำที่ผ่านมา กลุ่มผู้กล้าทั้งหลาย

เสียดายไม่ได้เกิดในยุคชาวบ้านบางรจันทร์ จะได้ช่วยประเทศไทยรบกับข้าศึกศัตรู
ช่วงเกิดช่วงนี้ก็เลยกลายเป็น ผู้ต้องหาไปเลย
ก็มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับทยอยมาฮะตอนนี้ล่าสุด สิบสี่ คนจากทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคนนะครับ
บางคนยังเป็นเยาวชนอยู่อายุยังไม่ถึงสิบแปดนะเราก็เลยต้องเบลอหน้าไว้ก่อน
เพราะไม่รู้คนไหนอายุเท่าไหร่อะไรยังไงตามกฎหมายก็ต้องเบลอหน้าไว้ก่อน
ความจริงอยากจะเปิดหน้ามันแทบใจจะขาดนะฮะ
เบื้องต้นนะครับผู้ก่อเหตุรายหนึ่งอ้างแบบนี้ครับอ้างว่าตอนแรกเนี่ย
เขาได้รับการประสานจากทางโรงเรียนว่าให้หรี่เสียงเพลงลง
ทางกลุ่มก็ลดการใช้เสียงให้แล้วนะ แต่จู่ๆระหว่างกำลัง แห่นาครอบโบสถ์กันอยู่
ก่อนจะส่งหน้าเข้าโบสถ์เนี่ยสับปะเหลอของวัดมาแจ้งบอกว่าให้หยุด
จากให้รถเนี่ยมาให้หยุดค่ะเพราะว่าทางโรงเรียนมีคำสั่งมา
กลุ่มของพวกตนก็เลยเกิดความสงสัยและยอมรับว่าด้วยความมึนเมาแหม
ก็ดูจากตอนช่วงที่รำกันอยู่ในขบวนแห่นาคแล้วเนี่ยเมาแน่นอนเนี่ย
ใช่นะก็เลยคุยกันว่าหากส่งหน้าเข้าโบสถ์แล้วเราไปสอบถามข้อที่จริงกับทางโรงเรียนกันหน่อยดีไหม
ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลาย อ่าบอกแค่นี้นะ
ตำรวจได้แจ้งข้อหาสามข้อหานะครับคือบุกรุกสถานที่ราชการ
ทำลายทรัพย์สินในสถานที่ราชการและทำร้ายร่างกาย
สอนอบังขุนเทียนไปเอาอนาจารย์ด้วยนะ

นี่น้องเขายืนยันนะไปหอมแก้มเขาเนี่ย

เรื่องนี้เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มีความคืบหน้าเราตามให้

แต่แค่นี้ก็ไม่ไหวจะด่าแล้ว
จริงคือนี่คุณผู้ชมส่งมาในคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ย
ไม่มีใครชื่นชมเลยแม้แต่คอมเมนต์เดียว